ฉันนี่แหละเป็นคนเล่าให้ฟังเลยเรื่องของพี่นาง

ใช่ค่ะที่เกี่ยวกับองค์พญานาคไปแล้ว
พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมาเนาะ
ว่ามีปฏิหารเกิดขึ้นหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับพี่นางเอง
ทำให้พี่นางเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธาในองค์พญานาค
ทีนี้มาฟังเรื่องราวจากเนรคอร์ส
หลานของพี่นางที่พี่นางเล่าให้ฟังดีไหมคะว่า
ประสบอุบัติเหตุหนักแต่ไม่ต้องผ่าตัด

พี่นางสิริพรอำไพพงศ์เขาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้แหละค่ะ
เกี่ยวกับปฏิหารที่เกิดกับหลานชาย
ประสบอุบัติเหตุสาหัสปางตายเลยนะคะ
แล้วพ่อปู่ศรีสุโธช่วยไว้ให้รอดมาได้

มีการจัดทอดกระถิ่นที่วัดป่าสว่างธรรม

เจ้าของเต็นต์เนี่ยเขาต้องการค่าเช่าทันที

นายเจษดาอำเคนหลานชายวัยสิบแปดปีเนี่ย

แต่ปรากฏว่าน้องคอสขี่มอเตอร์ไซค์ชนรถเกี่ยวข้าว
อาการสาหัสมากค่ะไม่รู้สึกตัว
สมอง เละใช้คำนี้ สมองเละอะส่งโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรธานี โอ้โห
หมอบอกต้องผ่าตัดสมองตอนนั้นพี่นางทุกข์ใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วพี่นางก็บอกว่าปฏิหารมันก็เกิดขึ้น
ปฏิหารเกิดยังไงฟังพี่นางเล่าเลยค่ะ
ก็ไปยืนหน้าปู่ ร้อง ทุกข์เลยลูก ทุกข์ใจ ตาย แน่นอน ถ้าปู่ มีจริง อยู่ใน โลกเนี่ย หรืออยู่ตรงเนี้ย ประทับอยู่ปู่ศรีสุโธสุขายะมะมามิหัง อิ ปโต จิตใจด้วย กัน ด้วยครับ ทุกคน ก็มา ทำบุญ ได้เลยด้วยบุญ
ท่านองค์เดียว ไม่เจ็บหมอ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ ขึ้นกับหลานลูกด้วย ขอไม่ให้ได้ผ่า เพราะตอนนี้ไม่ฟื้นขอให้หลานฟื้น ให้ครบสาม สองคน
สอง ขอให้ฟื้น

พี่นางก็นั่งท่องพุทธโธธรรโมสังโค
อยู่หน้าห้องผ่าตัดนะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมง

สมองน้องคอสเนี่ยจูนเข้าหากันแล้ว

คำแรกที่น้องคอร์สพูดกับป้านาง

ก็พูดออกมาว่านางฟ้า

ร่างกายก็ปกติทุกอย่าง
ตอนนี้บวชเนรอยู่ที่วัดป่าสว่างธรรมเลยค่ะ

ชนรถเกี่ยวข้าวที่จอดกลางถนนเนี่ยนะ
เขาบอกว่าวิญญาณเขาลงนรกไปยมบาลน่ะเรียกให้ไปลง
ระทะทองแดงจังหวะก้าวขาจะลงอยู่แล้วอะค่ะ
มีลมพัดหมุนท้องฟ้ามืด
แล้วก็เห็นร่างพญานาคสีดำ

เป็นพญานาคเฝ้าทรัพย์สมบัติของพ่อปู่ศรีสุโธ

สั่งให้ขึ้นขี่หลังแล้วพาออกไปจากนรกเลย
โผล่ที่กลางสระน้ำวัดป่าสว่างธรรม

แล้วสั่งให้นอนทาบร่างตัวเองจนรู้สึกตัว

หลังจากที่หายเนี่ยก็สื่อสารกับพญานาคได้ด้วยนะ

ก็เลยมาบวชเนรตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา
เมื่อคืนก่อนออกพรรษานิมิตด้วยนะ

หัวมีหงอนสูงตัวด้านบนเป็นคน
แต่เอวเป็นงูมาหาที่กุฏิ

แถมบอกตัวเลขชัดเต็มเลย
บอกว่าเราบอกไม่ได้ว่าเลขนั้นคือเลขอะไร

เขาจะเขียนไว้ในมือถือนี่คุณผู้ชม

ชายหญิงหลายคนที่หัวมีหงอนสูงตัวเป็นคน
เอวเป็นงูมาหาที่กุฏิสวดมนต์ให้
แล้วก็บอกเลขนี้ให้กับเนรคอร์ส
ย้ำนะคุณผู้ชมเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

ซึ่งเป็นหลานของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ
คือเรื่องของพญานาคผมขออนุญาตเล่านิดนึงนะ
ไปเจอกับตัวเองคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คือจุดที่ผมอยู่ที่พลพิสัยที่หน้าวัดไทย
มันเป็นจุดที่ไม่ขึ้นมาหลายปีแล้วในส่วนของบ้างไฟพญานาค
แล้วในวันที่บ้างไฟขึ้นไปขึ้นที่อื่นเยอะตั้งแต่หกโมงครึ่ง
จุดที่ผมอยู่เนี่ยประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็ยังไม่ขึ้น
จนเราแบบจะหมดหวังหรือเปล่า
เราจะเห็นจะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมได้ไหม
ก็เลยอธิษฐานในใจว่าพ่อปู่ขึ้นมาให้ผมเห็นหน่อย
ผมอยากถ่ายภาพได้ผมอยากทำข่าวให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบ
ฝนก็จะตกและคนก็จะเริ่มกลับเพราะว่าไม่ขึ้นสักที

แป๊บเดียวขึ้นมาตรงหน้าผมเลย
แล้วไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวมาถึงสี่ครั้งติดต่อกัน
ปึ้งปึ้งขึ้นมาสี่ลูกเลยแบบ
ขนลุกมากเลยแบบอธิษฐานว่าพ่อปู่ขึ้นมาให้ผมเห็นหน่อย
สักพักหนึ่งวิ่งไปรายงานข่าวให้คุณเขมสอนคุณภาคภูมิ

พอเปิดหน้าปุ๊บกำลังสัมภาษณ์คนอยู่

กล้องก็แพนไปจับภาพกำลังขึ้นพอดีเลย
เป็นจังหวะที่แบบคืออธิษฐานแล้ว

อธิษฐานปุ๊บแล้วท่านแบบขึ้นมาให้เห็นเลยอะไรแบบนี้นะ

แต่ถ้าเกิดคนที่ไปแล้วมันแบบมันน่าขนลุกนะครับ